ห้ามพลาด ศึกมวยไทย สาม ยก หก คู่สุดมัน
ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงตรง
รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
สัปดาห์นี้พบกับพิชิตชัยสิงหเดชายิม
ปะทะเพชรศิลาพอพัฒน์มานะชัยลูกบ้านใหม่

คู่เอกประจำรายการ ยุทธชัยอสมิลาปะทะเพชรนาดูนนันทิพัฒน์ขนส่ง
ห้ามพลาดกับศึกมวยไทย สาม ยก หก คู่จัดเต็ม